อุบัติเหตุนี้นะฮะมีคลิปให้ดูด้วยเป็นเหตุระทึกเลย
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเป็นนุ่มอายุ
มาทางตรงดีๆนี่แหละแต่ตอนนั้นเนี่ยฝนมันตกเจ้า
ตัวเนี่ยก็เสียหลักแล้วกลายเป็นว่ารถคว่ำเหตุสลดเลยนะคะ
โอ้โห กล้องวงจรปิดนี่จับภาพ
หมดเลยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ตรงปากซอยสุขุมวิทหกสิบแปดตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงนะคะ
ตอนเกิดเหตุเนี่ยพอเจ้าหน้าที่รับทราบว่า
มีอุบัติเหตุก็ไปค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยาชลบุรี
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฝนมันก็ตกโปรยปลายลงมาอยู่ตลอดเลยนะคะ
สภาพเนี่ยพังเสียหายยับเยินเลย
แล้วก็คนขี่เนี่ยทราบชื่อคือนายปริญญาอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้น
นอนเสียชีวิตนะคะแบบคว่ำหน้าจมกองเลือด
มีบาดแผลแตกอยู่ที่บริเวณศีรษะ
เลือดไหลออกหูเป็นจำนวนมากแล้วก็คอหักด้วยนะคะ
สันนิษฐานแบบนี้ว่าตอนที่ฝนตก
ผู้ตายเนี่ยคงพยายามขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายฝนมา
แล้วถนนมันก็ลื่นอีกขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วรถก็เลยเสียหลักชนเข้ากับข้างทาง
และยังไปฟาดเข้ากับแท่งแบรีเออร์
และตรงตัวอาคารตรงบริเวณนั้นอีกนะคะ
แล้วก็เลยทำให้น้องอายุสิบห้ารายนี้เสียชีวิตเลยค่ะ